ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่
รพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับกับผมพลเอกชัยชาญชา
มงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหม ให้ชี้แจงเกี่ยวเรื่องงบประมาณของกระทรวงกลาโหม
โดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณในการจัดหายุทธุปกรณ์ ขออนุญาตกราบเรียน
ประธานครับไปยังท่านสมาชิกว่า ในภาพของ
งบประมาณกระทรวงกลาโหมนั้นคงจะมีท่านสมาชิก ได้ให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ
ในในต่อไปอีกนะครับแต่ในขั้นตอนนี้เนื่องจากว่า
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นมีท่านสมาชิกท่านได้กล่าวถึงเรื่องของ
การจัดหาเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่
นะว่า กระทรวงกลาโหม มีความจำเป็นอย่าง
ที่จะจัดหา เข้ามาประจำการกับผมขออนุญาตกลับเรียนท่าน
ประธานไปยังท่านสมาชิกครับว่า กองทัพอากาศนั้นมี
ภารกิจสำคัญนะครับในการป้องกันประเทศ การรักษาผลประโยชน์ของชาติ
อธิปไตยเหนือน่านฟ้าของไทย ภารกิจของกองทัพอากาศนั้น
เป็นภารกิจที่สำคัญที่จะ รักษาผลประโยชน์ของชาติ
แล้วก็ป้องกันประเทศ เครื่องมือสำคัญยุทธโปรกรณ์สำคัญของ
กองทัพอากาศสำคัญหนึ่งก็คือเครื่องบิน ขับไล่สกัดกั้นโจมตี
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีอยู่หลายแบบแต่ว่าเครื่องบินนั้นส่วนใหญ่นั้น
ขีดความสามารถนั้นถูกจำกัดเนื่องจากว่าใช้เวลามาเป็นเวลายาวนาน
บางเครื่องนะครับได้ใช้เวลามาแล้วถึง สี่สิบเอ็ด ปี เฉลี่ยที่มีอยู่
นั้นได้ใช้ ในการปฏิบัติภารกิจมาแล้วถึง ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งมีความจำเป็นจะต้องทยอยปลดประจำการเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะหา
ชิ้นส่วนอะไรเข้ามาทดแทนได้หรือซ่อมบำรุงได้
หรือซ่อมบำรุงไม่คุ้มค่า ก็ได้มีการทยอยปลดประจำการไป
ตั้งแต่ปีหกสี่ที่ผ่านมาจนถึงปีเจ็ดสี่
ซึ่งจะทำให้กองทัพอากาศนั้น มี เครื่องบินสกัดเครื่องบินสกัดกั้นโจมตีนั้น
อยู่ในระดับไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจซึ่งอาจจะเป็นความเสี่ยง
ในเรื่องของการป้องกันประเทศได้ ตรงนี้กองทัพอากาศจึงมีความจำเป็น
ที่จะต้องจัดหาขึ้นมาทดแทน ขออนุญาตกลับเรียนว่า
การจัดหาเครื่องบินสกัดกั้น โจมตีนั้นไม่ใช่ว่ามีความต้องการแล้วจะจัดหาได้เลย
การดำเนินการจะต้องมีการดำเนินการใช้เวลาประมาณสามปี
State นะครับถึงจะได้เครื่องบินมา นอกจากนั้นแล้วก็ต้องมีการฝึกกำลังพล
ฝึกนักบินที่จะมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจอีกหนึ่งปี
เพราะฉะนั้นในการดำเนินการนั้นกองทัพอากาศก็ได้มีการวางแผนในการจัดหาเป็น
ระยะระยะไปตามกรอบงบประมาณที่มีอยู่ ซึ่งในครั้งนี้นั้น
แปดร้อยล้านบาทนั้นที่จริงแล้วใช้งบประมาณในภาพรวมประมาณ เจ็ดพัน
เจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านบาทเท่านั้น ต้องเรียนว่าในการดำเนินการนั้น
กองทัพอากาศได้จัดทำสมุดปกขาวและได้มีการวางแผนที่จะทดแทน
เพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนที่จะปลดประจำการไป
เพื่อดำรงขีดความสามารถของอากาศยานของเครื่องบินขับไล่
แต่กั้นโจมตีไว้ปฏิบัติภารกิจให้ได้
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เครื่องบินที่มีอายุการใช้งานมากนั้น
นอกจากประสิทธิภาพจะลดลงแล้ว สิ่งสำคัญนั่นคือเรื่องของความปลอดภัยของนักบิน
ซึ่งกว่าจะฝึกนักบินแล้วปฏิบัติการทางยุทธวิธีได้
สำหรับเครื่องบินสกัดกั้นโจมตีนั้นต้องใช้เวลาในการฝึกนักบิน
ถึงจะมีเทคนิคถึงจะมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการทางยุทธวิธีได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องกราบเรียนไปยังท่านสมาชิกว่า
กองทัพอากาศได้วางแผนในการดำเนินการตามกรอบงบประมาณที่กองทัพอากาศมี
แล้วจัดทำเป็นระยะระยะไปเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับจำนวนที่จะต้องปลดประจำการ
เพื่อดำรงขีดความสามารถของทัพอากาศในการที่จะปกป้อง
หากท่านสมาชิกยังมีความ สงสัยหรือว่ามีข้อสังเกตเรื่องงบประมาณ
ยังไงผมจะได้กราบเรียนในขั้นตอนต่อไป